เราก็รายงานข่าวการเสียชีวิตของคุณโอวรุฒตั้งแต่เช้าตั้งแต่เข้ารายการมาเลยนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศที่โรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่สื่อมวลชนรู้ข่าวก็ไปทำข่าวการปักหลักรออยู่หน้าโรงพยาบาล
ส่วนทางด้านครอบครัวของคุณโอวรุธเนี่ยล่าสุดก็คือเดินทางออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศล่าสุดกันจากคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากโรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

คุณผู้ชมคะที่ฉันเดินทางมาถึงที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ด้านหลังของดิฉันคืออาคารนิติเวศนะคะ
หลังทราบข่าวการเสียชีวิตของคุณโอวรุธวรธรรมที่จากไปเมื่อเวลาประมาณ สองนาฬิกาสี่สิบนาทีคืนนี้นะคะ
ตอนนี้ก็เริ่มมีสื่อมวลชนบางสำนักนะคะที่เดินทางมาปักหลักรอติดตามข่าวนะคะของคุณโอวรุฒวรธรรม
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะเป็นสื่อมวลชนค่ะที่มารอทำข่าวนะคะอยู่ที่บริเวณที่รับศพค่ะ
ซึ่งน่าจะเป็นที่ที่ครอบครัวนะคะมารับร่างของคุณโอไปประกอบพิธีทางศาสนา
พระสงฆ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนะคะเป็นเพื่อนของคุณโอวรุฒวรธรรมค่ะ
ตั้งใจเดินทางมาร่วมรับร่างของคุณโอในช่วงสายวันนี้ด้วย
ก่อนหน้านี้นะคะคุณพ่อแรมวรธรรมได้ให้ข้อมูลกับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าในช่วงสายๆของวันนี้นะคะ
ครอบครัวจะเดินทางมาติดต่อทำเรื่องเพื่อนำร่างของคุณโอไปประกอบพิธีทางศาสนา
ย้อนกลับไปเมื่อ วานที่ผ่านมาที่ทีมข่าวของเราได้มาปักหลักรอติดตามความคืบหน้าอาการป่วยของคุณโอวรุฒนะคะ
ก็เรียกได้ว่าได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนนะคะที่มาปักหลักรอติดตามรายงานข่าวกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งเมื่อวันซึ่งเมื่อวานนี้นะคะยังไม่มีการให้เข้าเยี่ยม ครอบครัวนะคะให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวตลอดเวลาว่า เพื่อนศิลปินดาราหรือว่าแฟนคลับเนี่ยไม่ต้องมาที่โรงพยาบาลก็ได้เนื่องจากว่าแพทย์งดเยี่ยมเด็ดขาด
แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็พบว่ามีเพื่อนดาราที่ตั้งใจมาเยี่ยมแล้วก็มาให้กำลังใจครอบครัววรธรรม ทั้งคุณปิงปองสแกวันนะคะ คุณตั้มสมประสงค์รวมถึงเพื่อนสนิทอย่างคุณนีโน่ที่เดินทางมาในช่วงบ่าย แต่ว่าก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู สองชั่วโมงแล้วก็เดินทางกลับมีขึ้นอินสตาแกรมส่วนตัวเพื่ออัปเดตอาการของพี่โอวรุฒ
สั้นๆเท่านั้นนะคะจนกระทั่งทราบว่า สองนาฬิกาสี่สิบนาทีพี่โอวรุฒได้จากพวกเราไปแล้วนะคะเพื่อนสนิทหลายคนในวงการบันเทิงก็ขึ้นข้อความแสดงความไว้อาลัยด้วย
นอกจากที่จะมีเพื่อนศิลปินดาราแล้วเมื่อวานทีมข่าวเราก็ได้พบกับแฟนคลับนะคะที่ตั้งใจเดินทางมาให้กำลังใจ
บางท่านบอกว่ามารอตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าวแต่ว่าทราบว่าไม่ได้ให้เข้าเยี่ยมก็รออยู่ที่หน้าห้องเพื่อส่งกำลังใจให้คุณโอ
แม้ว่าเช้าวันนี้เราจะทราบพร้อมกันว่าไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแต่ว่าทุกคนก็อยากให้คุณโอนั้นไปสู่สุคติและเชื่อว่าผลงานของคุณโอนั้นจะอยู่ในใจของแฟนๆตลอดไปนะคะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆขณะนี้นะคะที่คุณผู้ชมได้เห็นดิฉันยืนอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งเป็นภาพบรรยากาศที่มีสื่อนะคะเริ่มมาปักหลักรอติดตามรายงานข่าวแล้วนะคะเนื่องจากว่าคุณพ่อแดมวรธรรมนั้นจะมาทำเรื่องในการรับร่างคุณโอไปประกอบพิธีทางศาสนาในช่วงสายวันนี้
แล้วก็ภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังก็เป็นเพื่อนสื่อมวลชนจากอีกหลากหลายสำนักที่มารอติดตามทำข่าวในวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความคืบหน้านะคะการเคลื่อนล่างของคุณโอวรุธวรธรรมไปประกอบพิธีทางศาสนาได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี
ดิฉันรัชนีคำนึงควรข่าวเทรัฐทีวีรายงานสดจากโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ